คุณผู้ชมตั้งต้นกันที่น้องโอลีฟขายโตเกียวกรอบที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
เปิดอกอะโนบราใส่ชุดนั้นแหละสีส้มอะขาย
หลังจากนั้นก็โอ้โหกระแสลามไปทั่วไทยเลยนะคะ
ล่าสุดเป็นคิวของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่ระยอง
ก็เปิดอกใส่เหมือนกันแต่ล่าสุดไม่ต้องไปแล้วนะคะ
ถ้าใครอยากจะไปดูหรือไปอุดหนุนเธอคนนี้
เพราะสามีเธอสั่งห้ามแล้วจ้ะห้ามใส่อีกเด็ดขาดนะจ๊ะ
หลายคนโดยเฉพาะหนุ่มอยากไปดูนี่เห่ากันเป็นแถวเลย
เท่าหนึ่งคือจะไม่เห็นเธอใส่แบบนี้อีกต่อไป
แห้วสองคือเธอมีสามีแล้วนะจ๊ะพี่เบิร์ต
จ้าเขาบอกพี่อีกแล้ว
แล้วสงสัยอะแล้วตอนวันใส่อะแฟนพี่เขาไม่อยู่เหรอ

เล่นไม่ได้อยากจะเป็นกระแสหรืออยากจะให้ใครมาดู
สามีเขาก็ห่วงเขาเนอะ
ให้ใส่ครั้งเดียวแล้วสั่งห้ามไม่ให้ใส่อีกต่อไปนะคะ
แล้วก็สามีฝากขอโทษด้วยใครที่แบบพอเห็นภาพเนี้ย
อันนี้ภาพต้นเรื่องนะคะพอเห็นภาพนี้แล้วโอ้หลั่งไหลกันไปเยอะเลย
ต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
นี่เที่ยงแล้วกินเตี๋ยวป่ะ
เจ๊ลังชวนชิมร้านเจ๊ลังชวนชิมนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอเมืองระยองนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยอยากจะไปดูแม่ค้าสาวสวยคนนี้
ไม่เจอนะคะไปเจอสามีเธอแทน

คุณสารวุฒิบุญอนุกูลนี่ค่ะ
คุณสารวุฒิเจ้าของร้านกำลังลวกก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ
ลูกค้านุ่มมายืนรอกันเพียบเลย

ภรรยาเขาไม่อยู่แล้วนะคะคุณสารวุฒิบอกว่า
ผู้หญิงที่ใส่แหวกอกเนี่ยก็คือภรรยาของเขาเอง
ชื่อว่าคุณแพรวพันรายเอ็กลีอายุยี่สิบหกปีนะคะ
จริงแล้วภรรยาเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็ให้เช่าชุด

ก็ไม่ได้มาช่วยขายก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกแบบนี้นะคะ
และไอ้ที่ใส่ถ่ายแบบนี้ต้องการอะไร
ฝั่งสามีบอกว่าเป็นการใส่ถ่ายรูปเล่น
แล้วก็ใส่ถ่ายตามกระแสตอนนี้เลิกใส่แล้วนะคะ
แล้วมีคนมาหาที่ร้านเยอะมากเลยสามีบอก
มาขอชื่นชมแฟชั่นของภรรยา
สามีบอกว่าต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย

เพราะว่าเขาซื้อมาใส่เล่นเล่นนะไม่ได้ตั้งใจ
นะครับผมไม่ได้การถ่ายแบบจริงจังอะไร อืม
งานนี้บรรดาหนุ่มเนี่ยต้องบอกว่าผิดหวังนะคะ
เพราะจริงแล้วอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
แต่ก็อยากจะมาเห็นของสวยงามด้วยนะคะ
ซึ่งก็เป็นแฟชั่นเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องขออภัยด้วย
ถ้าไปเนี่ยต้องไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแทนนะคะ

เพราะคุณสารวุฒิยืนยันว่าถึงแม้ไม่มีภาพนั้นแล้ว

ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง